จะพาไปดูความมหัศจรรย์ของความเฮ่งเฮ่งค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่ทราบกันไปนะคะนี่เลยค่ะ
ตัวเลขจากหายโบราณนี่เองนะคะ
ที่น้องเพชรพุ่มพวงหยิบขึ้นมานะคะ
เมื่อวันทำบุญแม่พึ่งที่วัดภาษีย่านเอกมัยค่ะ
ความมหัศจรรย์ดังกล่าวของตัวเลขที่เห็นหน้าจอคุณผู้ชมนะคะ ชัดเจน
มันไปตรงเป๊ะกับสามตัวรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ทำให้แฟนเพลงแม่พึ่งกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงในชั่วพริบตาเลยค่ะ จริงค่ะ

สาวขอนแก่นค่ะคุณนพัสราธีคสุกอายุ สามสิบสอง ปี
ภายในโรงพยาบาลค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมา
ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบค่ะ

เธอได้เลขท้ายสามตัวเก้าหกเจ็ดมาจากเลขดังของแม่พึ่งนี่แหละ

ถูกต้องนะคะก็ไปตามหาซื้อลอตเตอรี่

เพื่อนที่ทำงานต่างดีใจกันหมดนะคะ
เจ้าตัวรีบเลยค่ะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน

และวันนี้ค่ะก็จะเดินทางมากรุงเทพเพื่อขึ้นรางวัลนะคะ
ก็จะขึ้นรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาดูอีกคนนะคะน่าอิจฉาจังเลยนะคะ
ท่านต่อไปคือคุณลุงบุญเพ็งเกรดหอมวัยห้าสิบสี่ปีท่านนี้ค่ะ
เป็นชาวหนองคายค่ะบอกว่าก็ดูไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะ
เห็นตัวเลขแม่พึ่งนะคะตอนแรกเห็นเป็นหก
ก็เลยไปถามหาซื้อแต่แม่ค้าบอกมันไม่มีเลยคุณลุง
มีแต่เลขท้ายเก้าหกเจ็ดอยู่สองใบ คุณลุงไม่พอ
ก็เลยขอแบ่งมาเอาใบเดียวแล้วกันปรากฏคุณผู้ชมเชื่อไหม
ใบเดียวนี่แหละฟาดไปหกล้านใบตอง
รับไปเลยเป็นเศรษฐีใหม่ไปเลย
ดีใจสุดบอกว่าเงินรางวัลที่ได้เนี่ย
เอามาก่อสร้างเติมต่อเติมที่บ้านนะคะ
แล้วก็จะไปซื้อที่ดินเก็บเอาไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน
เต็นต์ถวายวัดตามที่ตั้งใจค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะนะคะพี่แจ๊กรีนก็ไปไหว้แม่พึ่งเหมือนกันนะคะ
ตอนเช้าเลยไปเองไปไหว้ขอบคุณแม่พึ่ง

คึกคักคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ชาวบ้านแห่มาทำบุญ
เอาดอกกุหลาบสีแดงนะคะที่แม่พึ่งชอบ
แล้วก็เมนูเด็ดอยากให้ดูนะคะ ส้มตำปูปลาร้านี่คุณผู้ชม พร้อมน้ำแดงนะคะมาถวายให้แม่พึ่งด้วยคุณผู้ชมนะคะฟากพี่ดาว ค่ะ โอ้โห
มยุรีนี่เห็นไหมเมนูเด็ดนะคะ มาด้วยมาช่วงบ่ายสามนะคะขนอาหารมาให้เหมือนกันคุณผู้ชมบอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยพี่ดาวก็ถูกเหมือนกัน ต้องร้องเพลงส้มตำให้แม่พึ่งฟังไหมคะ
ปกติพี่ก็ไม่ซื้อลอตเตอรี่แล้วนะคะ
เลยมากราบแม่พึ่งอีกครั้งนะคะ
กราบแม่พึ่งด้วยแล้วก็ดีใจแทนแฟนเพลงแม่พึ่งทุกคน
ที่โชคดีเป็นเศรษฐีในพริบตาเลย

พี่ผึ้งเข้ามาช่วยช่วยทุกคนแล้วกันช่วยแฟนคลับช่วยแฟนเพลง ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็อยู่ที่ดวงวาสนาโชคของคนแต่ละคนอย่างพี่ดาวเนี่ยก็นิดหน่อยไม่ได้มากมายเลย แต่ซื้อเพราะว่ามันเหมือนพี่เขาจริงๆไม่ซื้ออยู่แล้ว ตื่นขึ้นมาจะเที่ยงอยู่แล้วพี่เขาก็ดูเหมือนโดนจิตโดนใจอันนิดนึงล่ะตื่นขึ้นมาเนี่ยใส่บาตรทำบุญให้พี่ผึ้งเลยนะ ก่อนวันนั้นวันที่สิบสามก่อนที่จะมาร่วมบุญก็เช้านั้นก็ตื่นใส่บาตร นะคะซึ่ง
น้องเพชรตามมาติดเดี๋ยวติดตามดูได้นะคะ
ในไทยรัฐนิวโชว์ว่า
จะยังไงบ้าง ก็ยินดีกับคนดวงดีดวงเฮงด้วย
ละกันนะคะส่วนดิฉันก็ผิดหวังชอกช้ำ
ต่อไป ไม่เป็นไรงวดนี้ขอบคุณแม่พึ่งมาก
ค่ะ ได้ได้งั้นขอทางนี้ดีกว่าง่ายดี